แก๊งค้ายานะขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบรถตำรวจทางหลวงนะ
แล้วมีการปาดหน้า ปั้งปั้งปั้งปั้งยิงใส่รถตำรวจ เฮ้ย
เพราะอะไรรู้ป่ะจะเปิดทางให้เพื่อนหนี
จนรถตำรวจตกลงข้างทางอะค่ะถึงบอกเหิมเกลิมมากจริง

กระบะคันข้างหน้าลูกศรแดงนี่แหละ

แล้วมอเตอร์ไซค์แก๊งเดียวกันเลย
แต่ว่าตำรวจไล่ล่า ตำรวจไล่ล่าแก๊งคนร้ายอย่าง กระชั้นชิดไป ยิงดักเพื่อไม่ให้คนร้ายหนี อันนี้ มันกลับตาลปัตรว่ะ เออ ใช่เออก็เนี่ย ถูกต้องค่ะแล้วผู้ก่อเหตุที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละที่เป็นคนที่มาขี่เพื่อปาดหน้ารถตำรวจทำให้รถตำรวจเสียจังหวะอะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ตำรวจทางหลวงน้ำพองที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะกำลังไล่ตามกระบะขาวแล้ว อันนี้ กลับกันเลยโอ้โห
ปรากฏว่าคือกระบะขาวเนี่ยนะเขาขับหนีตัดเข้ามาในซอยถนนไร่อ้อยที่น้ำพองใช่ไหมแล้วมอเตอร์ไซคันนี้มาขี่ตัดปาดไปปาดมากระบะไปแล้วทีนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหัก
ขวารถตำรวจก็เสียหลักลงข้างทางอะค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะมันเกิดขึ้นเมื่อตีสองวันที่สี่ที่ผ่านมาแล้วดูสภาพสิ
นักข่าวไปตรวจสอบค่ะไปที่สถานีตำรวจทางหลวงน้ำพอง
ด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเหนือล้อหน้าฝั่งคนขับ
กันชนหน้าก็แตกหักกระจกฝั่งคนขับก็แตก
มอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุก็เสียหายเล็กน้อย
อันนี้ให้ดูร่องรอยนะที่มันเป็นโครนเลอะแบบนี้
เพราะว่าตกข้างทางไปนะคุณผู้ชมรถของตำรวจอะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ของคนร้ายก็เสียหายเล็กน้อย
เจอของกลางเป็นยาบ้ายาบ้าสองเม็ด
เจออุปกรณ์การเสพใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ด้วย
ถามตำรวจหน่อย พันตำรวจตรีธกรทองอิงครัตน์ ครับ
ตำรวจกองบังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยออกตรวจแล้วเจอกระบะคันต้องสงสัยก็เรียกให้จอดจอดด้วยครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเร่งเครื่องหนีรถตำรวจก็ต้องไล่ตามสิ
แล้วหลังจากนั้นมีมอเตอร์ไซค์มาสองคันค่ะเป็นผู้ชายขี่มา
ประกบรถตำรวจเลยคันหนึ่งปาดแซงขึ้นมาข้างหน้า
แล้วก็ชักปืนปั้งยิงใส่เปิดทางให้เพื่อนที่ขับกระบะหนีไป
แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงหนีไป
ตำรวจก็เลยคิดว่ากระบะกับมอเตอร์ไซค์แก๊งเดียวกันเครือข่ายเดียวกัน
กระบะโดนไล่ก็โทรตามมอเตอร์ไซค์มาให้มาช่วยหน่อย
มายิงสกัดหน่อยจะได้เปิดทางให้ฆ่าหนี
ตอนนี้ตำรวจเขารู้ตัวทั้งหมดแล้วนะคะ
เพราะว่ารถคันที่ก่อเหตุก็มีทะเบียนทั้งหมด
มอเตอร์ไซคันนี้ที่บอกว่าเสียหายเล็กน้อยคือคันที่เขาทิ้ง
แล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงหนีไปนะคะ
ตำรวจตามตัวเจอได้เร็วนี้แน่นอนนะคะ
ต้องดำเนินคดีให้ให้เข้มข้นเด็ดขาดนะแก๊งนี้มันโอ้โหมันเหิมเกิม